ไรกับการช่วยชีวิตทั้ง สิบสาม คน ถ้าช่วยวันนี้เอาออกมาวันนี้แล้วเรื่องของฟ้าฝนจะเป็นใจหรือเปล่า

วันนี้เราต้องจับตาอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมไหม?

เมื่อสักครู่เนี่ยตรวจสอบสถานการณ์ท้องฟงท้องฟ้าที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย
ยังไม่มีลักษณะของกลุ่มเมฆฝนเข้ามาในพื้นที่
ดังนั้นในระยะ สองสาม ชั่วโมงนี้ยังอาจจะยังไม่มีฝน
แต่ว่าแถวเชียงใหม่มีฝนตกมาแล้ว
หลายคนก็กังวลจะมาถึงเชียงรายหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยจากการอัปเดตล่าสุดสถานการณ์ฝนตอนนี้
เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจากปัจจัยล่าสุดนะตอนนี้

เป็นภาพที่ถ่ายจากเรด้านะครับ

จะพบว่าสีฟ้าเนี่ยคือจุดที่มีฝนตกอยู่
สังเกตว่านี่แถวเชียงใหม่ข้างล่างเนี่ยมีฝนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ
ส่วนด้านบนก็มีกลุ่มฝนอีกกลุ่มหนึ่ง

ดังนั้นตอนนี้ตรงเขาค่อนข้างโล่ง
แล้วก็ในรอบยังไม่มีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับ
ที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณดังกล่าว

ตอนนี้ไปอยู่แถวบริเวณภาคอีสานตอนบนซะส่วนใหญ่นะครับ

ส่วนบริเวณทางตอนล่างฝนก็ยังไม่ค่อยมีมากนักนะครับ
ส่วนใหญ่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ตอนกลางนะครับแถวระนองพังงาภูเก็ตนี่มีฝนตกอยู่นะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนล่าสุดนะตอนนี้นะครับ
ยังให้โอกาสการตกของฝนอยู่ในช่วงบ่ายนะครับ
ช่วงบ่ายถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสการตกของฝนมากที่สุด
ค่อยเข้ามามีบทบาทในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนประเทศไทย
โดยช่วงเวลาที่จะมีกลุ่มความชื้นค่อยเข้ามาปกคลุมตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไป
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะครับ

ซึ่งลักษณะของภูเขาเนี่ยเวลาความชื้นเข้ามา
เขาจะมีการลอยขึ้นไปด้านบนนะครับ
มีการสะสมความชื้นเรื่อย
พอไปถึงจุดหนึ่งไปเจออากาศเย็นด้านบน

ซึ่งถ้าหากมีการคาดการณ์ในลักษณะแบบนี้
แล้วเปรียบเทียบกับวันก่อนก่อนหน้านี้
ซึ่งลักษณะคล้ายกันนะครับ
นั่นก็หมายความว่าโอกาสที่จะตกก็จะเป็นช่วงเวลาเท่ากับ
วันสองวันที่ผ่านมาก็คือจะเป็นช่วง

ที่มีโอกาสตกของฝนที่จะมีโอกาสตกมากที่สุด
แต่ยังไงก็ตามช่วงบ่ายสองต่อเนื่องไปถึงห้าโมงก็ต้องจับตานะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของการคาดการณ์เจ็ดวันหลังจากนี้นะครับ
อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยนะครับโอกาสการตกของฝนเนี่ยนะครับ

หากเทียบตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพราะว่าจะเป็นช่วงที่กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่จากจีน
ค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมทีนี้นะครับก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักตกนานไม่ได้เป็นฝนผ่านไป
เหมือนช่วงที่ผ่านมานี้นะครับ
สังเกตว่าโอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โอกาสการเกิดฝนจากวันนี้เนี่ยนะครับสี่สิบเป็นหกสิบ เจ็ดสิบแล้วก็ยาวเลยนะครับ
นั่นหมายความว่าถ้าหากการช่วยเหลือในวันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ
ก็อาจจะต้องเพิ่มความยากลำบากในการทำงานนะครับเพราะฝนจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น
นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ส่วนสถานการณ์คลื่นครับเช่นเดียวกันคลื่นเนี่ยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้อ่อนลงไปนะครับช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับ
คลื่นสีม่วงครับคือคลื่นที่สูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ก่อนหน้านี้เข้ามาประชิดติดแนวชายฝั่งเลยนะครับ
เสาร์อาทิตย์ก็แผ่วๆแล้วถอยออกไปแต่ว่าถ้าหากเราคำนวณต่อไปเรื่อยๆจะพบว่าสีม่วงๆค่อยๆเข้าขยับมาติดแนวชายฝั่งบริเวณอันดามันอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะติดแบบนี้คาดการณ์เนี่ยนะครับก็ต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนเลยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนอกจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันแล้วฝั่งอ่าวไทยก็ต้องระวังเรื่องของคลื่นแรงด้วยนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ต้นสัปดาห์ไปจนถึงกลางสัปดาห์นี่คือบริเวณอ่าวไทยแต่ว่าฝั่งอันดามันเนี่ยต้องระวังอย่างต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือน สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษเนี่ยนะครับก็คือความยาวของเรือที่จะออกเดินเรือถ้าหากใครที่จะออกเดินเรือ
คลื่นยังคงต้องระวังครับ สองถึงสาม เมตร
จุดที่มีฝนฟ้ากระนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ
นี่คือการเตือนจากกรมบุตุนิยมพัทยา
ถ้าหากจะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ

หลังจากวันพรุ่งนี้จะตกเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ
คลื่นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็จะมีความสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ฝนก็จะมีโอกาสตกเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน
จากในพื้นที่จังหวัดเชียงรายภูเก็ตทั้งประเทศเลยนะครับ
ฝนจะเริ่มกลับมาตกอีกครั้งหนึ่ง
ยังไงก็วางแผนการใช้ชีวิตดีดูแลรักษาสุขภาพดีด้วยแล้วกันนะครับ
และนี่คือการพยากรณากาศ
ในรอบเช้าวันนี้เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันต่อนะครับ
ว่าสถานการณ์ภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้างครับ